ไปดูเหตุที่เชียงใหม่กันหน่อยคุณผู้ชม
กิ่งต้นไสอายุนับร้อยปีมันล้มลงมา
มันโค้นหักลงมาทับรถทั้งแปดคัน
มีผู้บาดเจ็บด้วยสองรายนะคะ
ดูสิพังเสียหายหมดเลยแต่ว่าชาวบ้านกับพระท่านบอกแบบนี้
บอกว่าตอนนั้นคือไม่มีลมเลยนะไม่มีฝนเลยนะ

บางคนก็เชื่อว่ามันเป็นลางบอกเหตุไม่ดีอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะบอกว่าต้นไม้มันเก่าแล้ว
มันร้อยปีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยฝนตกอาจจะสะสมต่าง

ที่นี่คือวัดป่าดาราพิรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
กิ่งต้นไสเนี่ยหักโค้นลงมา
ล้มทับรถประชาชนที่เข้ามาทำบุญภายในวัดนะคะ

อาการผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างสาหัสเลยนะคะ

บาดเจ็บที่ศีรษะเลือดอาบเลยเหมือนกัน

กิ่งไม้มันฟาดเข้าไทยทอยคุณ
จุดสำคัญเลยนะคะ

ก่อนเกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงไม้แตกดังลั่นสนั่นเลยค่ะ
ต่อมาก็เห็นกิ่งไซหล่นลงมา

ก็เลยรีบเข้าช่วยเหลือโดยการแจ้งกู้ภัย

ได้ยินเสียงเหมือนประทัดดังแตกแล้วก็เงยหน้าไปมองก็
ล่วงลงมาเต็มทั้งก้านเลยค่ะแบบ
แบบไม่มีลมไม่มีอะไรไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไร
จะบอกว่าเป็นกิ่งไม้อะแต่อยู่ว่าตกลงมาต่อหน้าพวกตอนแรก
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเดินคิดว่าโดนรถอย่างเดียวแปดคัน คือ

เนี่ยนะฮะก็บอกว่าขายของมาสองปี
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย

เพราะว่าขณะเกิดเหตุไม่มีลมพัดแม้แต่น้อยเดียวนะฮะ

เชื่อกันว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
แล้วก็ทางวัดเตรียมทำบุญกระถิ่นใหญ่
ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วก็คือพรุ่งนี้นะ

แต่ว่าทีนี้ในทางวิทยาศาสตร์เอ่อ
ตำรวจก็บอกว่าคาดว่าต้นไม้มีอายุมากเกือบร้อยปี
ภายในต้นอาจจะมีโพรงเปราะบางตามอายุของต้นไม้แหละ
จนเกิดการหักโค้นลงมาครั้งนี้นะครับ
ใช่แล้วตำรวจตรวจสอบก็มีรถยนต์แปดคันเสียหายนะคะ
ส่วนรถของผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือรถยนต์นิสสันมาสสีเขียว
ทะเบียนกไก่ททหกสี่สองสี่ลบบุรีค่ะ
จากนี้ก็คงให้ความช่วยเหลือต่อไปนะคะ